คือถ้านับช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่มาปิดล้อมพื้นที่เนี่ยคือสิบนาฬิกาเมื่อวานนี้
วันนี้ระงับเหตุได้ช่วงเที่ยงกว่าเท่ากับว่าใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบหกชั่วโมงด้วยกัน ค่ะ
นะฮะดูวินาทีนะครับช่วงที่ได้ตัวของสารวัตรการนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปในพื้นที่ นี่คือด้านหลังบ้านนะฮะ
เป็นทาวน์ฮาวส์ นี่เป็น กระสุนที่คาดว่าจากฝั่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกทางด้านหลังบ้าน
กดดันไม่ให้สารวัตกาลเนี่ยหนีเข้ามาด้านในเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาขึ้นชั้นสองแล้วก็อยู่ที่ด้านหน้า
พยายามปาแก๊สน้ำตาปลาระเบิดขวัญเข้าไป แต่สุดท้ายสารวัตรการที่คลุมคลั่งอยู่นานนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงสายเนี่ยนะครับ มีอยู่จังหวะหนึ่ง ทุบบานเกร็ด แล้วก็ปีนออกมาด้านนอก
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ มือหนึ่งมีมีดนะครับ อีกมือนึงไม่แน่ใจถืออะไรหรือเปล่า
แต่ว่าเขาเหนียวไม่อยู่ตรงนี้แล้วก็หล่นลงไป แล้วก็ ลงไปนอน ฟุบบาดเจ็บอยู่ด้านล่าง
ถ้ามีภาพกว้างกว่านี้เนี่ยจะเห็นว่าเขานอนอยู่ด้านล่างนะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะ
จากนั้นอีกสักพักหนึ่งจะมีตำรวจเนี่ย ที่วิ่งเข้ามา แล้วก็ควบคุมตัว
ช่วง สิบสองนาฬิกากว่าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้นี่เป็นภาพจากโดรนของเจ้าหน้าที่นะครับที่สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
หลังจากที่สารวัตรการตกลงมาตรงนี้ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่สามารถขยับตัว แล้วก็หลบหนีไปต่อได้
ก็ถือว่าปิดปฏิบัติการในการควบคุมตัวสารวัตรคลั่ง เหตุการณ์ในครั้งนี้นี่ฮะ
ในที่เกิดเหตุจุดหลังบ้านนะครับมีทั้งมีดแล้วก็ปืนนะฮะไม่มีประชาชนคนไหนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ไม่มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไม่มีเจ้าหน้าที่นายไหนได้รับบาดเจ็บนะครับนอกจากตัวของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ตามรายงานบอกว่าถูกยิงเข้าไปด้วย นะฮะ เท่ากับว่าปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ ค่ะ
ซึ่งเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของวันนี้นะฮะในช่วงบุกชาร์จเข้าจับกลุ่มตัวนะครับ
นาฬิกาห้าสิบสองนาทีเนี่ยเจ้าหน้าที่นำบันไดแล้วก็ถังน้ำมาต่อนะฮะ
เพื่อจะขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านของสารวัตกาลนะครับแถวสายใหม่นะครับหมู่บ้านมั่นคงนะฮะ
ตอนนั้นก็ได้กันสื่อมวลชนออกจากพื้นที่หมดแล้วนะครับ
ชาวบ้านนี่กันออกจากพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
จากนั้น สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีเจ้าหน้าที่ตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านนะครับ
นาทีจากนั้น มีเสียงปืนดังขึ้น

แล้วฝั่งในบ้านก็คือสารวัตกาล
ก็ยิงตอบโต้ออกมาเหมือนกัน
กินเวลาตรงนี้อยู่สิบนาทีกว่านะครับ

จนสิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที
ชุดจู่โจมของเจ้าหน้าที่เครื่องระเบิดควันเข้าไปในบ้าน

ออกมาอีก ก่อนที่เสียงปืนเนี่ยมันจะเงียบไป

ก็คือสารวัตกาลนะฮะ
ทุบกระจกบานเกล็ดด้านหลังบ้านชั้นสอง

แต่ว่าจังหวะตรงนี้ลงมาแล้วตกลงมาเลยนะครับ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอยากจะสรุปเหตุการณ์ย้อนไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะ

แต่ขอจะเริ่มต้นจากภารกิจแรกของวันนี้
ก็คือเวลาประมาณตีสามค่ะ
ตีสามหนึ่งนาทีได้นะคะ
มีการยิงแก๊สน้ำตาเป็นรอบที่สาม
เป็นการยิงแบบทุกทิศทุกทางนะคะ
จากนั้นเนี่ยในช่วงเวลาหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
เจ้าหน้าที่ปีนหลังคา
เตรียมปฏิบัติการสยบสารวัตรผู้ก่อเหตุ
แต่ถูกยิงสวนออกมาก็เลยต้องมีการถอยร่น
จนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกามีความเคลื่อนไหวสำคัญค่ะ
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่มาบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
ได้มีโอกาสพูดคุยกับสารวัตรผู้ก่อเหตุ
มีการพูดเป็นภาษาพื้นเมืองภาษาเหนือนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ

และตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุนะคะ
คือเสียงคุณผู้ชมอาจจะได้ยินไกลนะคะ
แต่ผู้สื่อข่าวของเราให้ข้อมูลมาว่าเป็นการเจรจาด้วยภาษาเหนือ
เหมือนกับว่าตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุเนี่ย
จากการตรวจสอบน่าจะเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยมีการเจรจากันเป็นภาษาเหนือ
แล้วพบตรเจรจาเสร็จพยายามจะพูดคุยแล้วก็ประเมินสถานการณ์
ประเมินร่วมกับทางจิตแพทย์ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินทางออกจากพื้นที่ไป
ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเริ่มเลยค่ะ
เริ่มปฏิบัติการสยบสารวัตรผู้ก่อเหตุทัน
นะครับเราก็มีการเข้าปฏิบัติการแล้วก็มีการ
วันนี้ก็ได้มีการดำเนินการนะครับวางแผนอยู่นะครับ
คิดว่าโดยหลักการว่าจะต้องทำให้เกิดความรวดเร็ว
เท่าที่จะทำได้แต่ พยายามไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่ว่าถ้าจำเป็นก็ต้องดำเนินการนะครับ
ซึ่ง ก็ต้องขอ ขอโทษประชาชนแถวนี้นะครับ

ซึ่ง จากการที่เข้าไปรับทราบแผนต่างๆในยุทธวิธีของ ของพื้นที่ของ ผู้ทำผิดที่อยู่ข้างบน

ซึ่งเขาก็มีความรู้ในเรื่องยุทธวิธีพอสมควร
เขาเคยผ่านการฝึกนะครับสยบภัยรีพินาศมานะครับ
ซึ่งทำให้เขาก็ถือว่าเขามี มีความชำนาญหลายๆด้านนะครับ
คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องตอบคำถามประเด็นนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามันเกิดคำถามว่าทำไมปฏิบัติการในการควบคุมตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุช้าเกินไปหรือไม่
พยายามไม่ให้ เกิดความสูญเสียทั้ง สองฝ่าย นะครับ แต่ว่าถ้า จำเป็น ก็ต้องข้าม วันข้ามคืนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ ใกล้ๆ
เขาก็ได้รับความเดือดร้อนในหลายมิตินะคะ
ท่านก็เลยต้องตอบว่าก็ต้องปฏิบัติการตามขั้นตอน
คือมองว่าตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วย
ใช้คำนี้ว่ามองเขาว่าเป็นผู้ป่วย
ไม่ใช่มองว่าเป็นตำรวจก็เลยปฏิบัติการอย่างล่าช้า
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าพื้นที่นะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษคอมมันโดอรินทราช
กู้ภัยตำรวจชุดอื่นก็ทยอยออกมา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ออกมายืนยันกับนักข่าวก่อนเดินทางกลับ
ว่าเหตุการณ์สงบลงจริงๆแล้วค่ะ จบแล้วใช่ไหมจบแล้วใครเจ็บใครเจ็บคนร้ายบาดเจ็บคนร้ายบาดเจ็บครับพี่ เหตุการณ์นี้นะคะ
ตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุถูกยิงหกนัด
ข้อพับซ้ายหน้าอกซ้าย
ขาท่อนบนซ้ายขาขวาหน้าอกและหลัง
กู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล
ปั๊มหัวใจนะคะจนชีพจรกลับมา
ล่าสุดตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุอาการยังสาหัส

ประเด็นที่สารวัตรผู้ก่อเหตุโดนยิงเนี่ยค่ะ
จริงแล้วนักข่าวก็ถามถามทางรองพบตรเหมือนกันนะคะ
ท่านบอกว่าด้วยความที่สารวัตรผู้ก่อเหตุ

เลยเป็นการยิงตอบโต้กันไปมา

ทีนี้ค่ะถ้านับตั้งแต่เกิดเหตุ
สิบเอ็ดนาฬิกาของเมื่อวาน

มันมีจุดสำคัญอยู่หลายจุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จุดสำคัญก็คือตอนสิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที

ยิงปืนออกมาจากบ้านหลายนัด
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นาทียิงแก๊สน้ำตาครั้งที่สอง
ตีสามของวันนี้ยิงแก๊สน้ำตารอบ
อันนี้คือยิงทุกทิศทุกทาง
การร้องเพลงเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงประมาณแปดโมงแปดโมงวันนี้
แล้วก็จบภารกิจตอนประมาณเที่ยง๑๙
เนี่ยมาช่วยแล้วอยากได้อะไรบอกเลยนะ เราเข้าใจทุกอย่างนั่นแหละแต่บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะนี่นี่เรามาแล้ว เข้าใจแหละที่ว่าเห็นตกใจเห็นส่งไลน์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้อยใจนู่นนี่นั่นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรไปคุยนะเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นครับสารวัตรการ เรียกเรียก
เรียกพี่ว่าพี่จ๋อก็ได้นะกันนะ มีปัญหาอะไรมาคุยกับพี่ เราเป็นตำรวจ อย่าทำให้
พี่น้องประชาชนหวาดกลัวกัน ทำไมเกิดไฟไหม้ เออ ไฟไหม้ตรงนั้นตรงนี้ตุรกีทำไมเกิดอย่างนั้น อ่า เหตุการณ์ดิ อ๋อแผ่นดินไหว

แผ่นดินตุรกีนะเออ

การเกลี้ยกล่อมสารวัตรผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คุณผู้ชมก็พูดถึงกันเยอะมากนะคะ

ก็มีทั้งคนสนิทเอามาให้ค่ะ
อย่างเพลงของมนแคนแก่นคูณ
อย่างเพลงของคุณสายันสัญญา
จู่โจมไปด้วยควบคู่กันไอ้การร้องเพลงเปิดเพลงมันเป็นการดึงดูดความสนใจของตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุเขาก็ไล่ตอบโต้นะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยถอนกำลังมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศช่วงนั้นอีกทีนึงค่ะ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพเป็นภาพที่ตำรวจใช้โดรนบินให้เห็นความเคลื่อนไหว
นี่แล้วมันได้ภาพเนี้ยภาพนี้สำคัญมากคุณผู้ชมค่ะ
เห็นภาพของสารวัตรที่ก่อเหตุแล้วก็มีการพูดถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเขา
สิ่งที่อยู่รอบตัวผู้ก่อเหตุ
เราชี้ลูกศรไปที่กระติกใช่ไหมคะกระติกสีฟ้าฝั่งซ้ายมือ เหมือนกับมีโดรนของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นน้ำกระท่อมหรือเปล่า
แต่มันมีการต่อออกมาอีกข้างท่อต่อเป็นท่อเล็กออกมาอีกใช่บ้องกัญชาหรือเปล่า
ส่วนบุหรี่ ที่วางอยู่นะคะที่เราวงกลมสีแดงให้ดู เกิดคำถามว่า ใช่บุหรี่อย่างเดียวใช่ไหมหรือมันเป็นการใช้บุหรี่ผสมกัญชาหรือเปล่า
เดี๋ยวมีภาพที่มีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือตอนที่สารวัตรผู้ก่อเหตุกระโดดลงมาจากหน้าต่าง
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะต่อเนื่อง กระโดดลงมา แล้วเดี๋ยวจะรอแป๊บหนึ่งนะคะลองพอแพนภาพลงมาด้านล่างมันจะมีต้นไม้อยู่
นี่นะคะค่อยๆดูนะคะ มีต้นไม้อยู่สองต้นคุณผู้ชมเห็นไหมคะที่มันคล้ายกับต้นกัญชา นี่ค่ะ เดี๋ยวสิ่งต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวมิวให้พี่อุ๋ยเล่าเพิ่มเติมเพราะว่าพี่อุ๋ยได้ดำเนินรายการเปิดปากกับภาคภูมิแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ
คือมันมีคำถามเยอะนะโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วความเครียดจากการทำงานหรือเรื่องของการไปสูบกัญชาหรือบุหรี่ทำไมเยอะจังนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้ผมได้คุยด้วยในรายการเปิดปากนะฮะคือทางรองพบตรบอกว่าคำถามของประชาชน

ช่วงตีสามเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปรอบหนึ่งนะฮะปรากฏว่าสารวัตรการ ยิงตอบโต้ออกมาช่วงเช้าปฏิบัติการอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะนำหุ่นโรบอทเข้าไปสังเกตการ สารวัตรการก็ยิงตอบโต้ออกมาอีก จากนั้นผบตรนะฮะโทรมาติดตามสถานการณ์แล้วก็เดินทางมาดูสถานการณ์ด้วยตัวเองมีการเจรจาต่อรองกับสารวัตรการ นะครับซึ่งต่อรองด้วย ภาษาถิ่นทางเหนือ สารวัตรการ
คนเชียงใหม่ ทางผบตรท่านเป็นชาวอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะฮะก็เลยอู้คำเมืองแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเจรจากันได้รู้เรื่อง
แล้วสารวัตกาลก็ออกแนวหลุดโลกไปแล้วนี่รองผบตรบอกนะฮะ ตำรวจเนี่ยได้ประเมิน
สารวัตกาลเนี่ยกับทางจิตแพทย์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิต
ซึ่งได้วิเคราะห์แล้วว่าอาการของสหรัฐการเกินกว่าจะเจรจาต่อรองได้แล้ว
จึงวางแผนเข้าชาร์จในวันนี้นะครับ
ขั้นตอนเริ่มจากเบาไปหนักนะฮะ
ซึ่งมันไม่ได้มีเหตุจำเป็นณขณะนั้นที่ต้องรีบเข้าไป
เนื่องจากเขาอยู่ในพื้นที่จำกัดแล้วก็ไม่สามารถออกมาสร้างความเดือดร้อน

ที่ผ่านมาเนี่ยในการระงับเหตุในครั้งนี้รองพบตรพลโนเอกต่อศักดิ์ยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้มองว่าสารวัตกาลคือตำรวจหรือประชาชนหรือผู้ร้าย
แต่มองว่าเขาเป็นผู้ป่วยที่ต้องบำบัดนะครับก็พยายามต่อรองอยู่
บุหรี่ที่เห็นในภาพนะฮะที่บอกทำไมมีเยอะเหลือเกิน
นั่นเป็นบุหรี่ที่ตำรวจเนี่ยส่งเข้าไปให้เขานะฮะในช่วงของการเจรจาต่อรองกันนะครับ
เพื่อคลายความเครียดนะฮะจากการร้องขอของเขาก็ส่งเข้าไปให้นะครับ
ขณะเดียวกันถังสีฟ้าที่เห็นในห้องของสารวัตกาล
ก็ไม่ใช่ถังที่ใส่น้ำต้มใบกระท่อมนะครับ
เป็นกระติกที่ตอนนั้นตำรวจเนี่ยส่งอุปกรณ์โดรนโรบอตเข้าไป
สารวัตการเห็นก็เลยสอยลงมาแล้วก็เอาไปยัดใส่ไว้ในกระติก
เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบต่อรวมทั้งเรื่องการใช้ยาเสพติดสารเสพติด
หรือสูบกัญชาของสารวัตกาล
จุดที่เห็นว่าทำไมถึงกระโดดออกมาทางหน้าต่างนะครับทางด้านหลังนะครับ
เรื่องนี้รองพบตรบอกว่าเป็นจุดที่สารวัตกาเนี่ยหนีถอยร่นแก๊สน้ำตาแล้วก็ระเบิดควันออกมาเรื่อย

เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยขอยืนยันว่าได้ปฏิบัติการตามขั้นตอน
แล้วก็ทางยุทธวิธีอย่างรอบครอบแล้วก็รัดกลุ่มที่สุดแล้ว
เขาเขาอยู่ในทะเลที่ที่ได้เปรียบเราตลอดผม
บอกว่าถ้าอัตราการเสี่ยงเราสูงเราเราจะเข้าทำอะไรเรามีเวลา
เวลามันไม่ได้ตัดสินชีวิตคนนะครับเราต้องต้องให้เวลาเขาดูดู มือถือเขาตลอดเวลาครับ
เวลาเราให้นักข่าวให้ข้อมูลข่าวสารพี่บอกพี่ยังไม่ทำพี่อย่างนั้นอะ
แต่เพื่ออีกอย่างหนึ่งเราก็เตรียมพร้อมเมื่อไหร่ที่เขาเผลอ
เราก็ต้องต้องเข้าแล้วเขายิงอัดเราหนักครับค่อนข้างจะหนัก
มันก็ต้องมีการที่ที่ที่เราจะต้องหยุดยั้งเขางั้นลักษณะบาดแผลเราก็ไม่ได้ไม่ได้หวังตาย
ถ้าเราจะหวังชีวิตเขาไปตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวฟังช่วงที่พบตรมาเจรจากับสารวัตกาลในช่วงเช้าก่อนนะครับ
ก่อนที่จะประเมินกันแล้วบอกว่าโอ้โหตอนนี้เหมือนกับเขาหลุดโลกไปแล้ว
ไม่สามารถพูดคุยได้ได้แล้วแล้วก็ปฏิบัติภารกิจในการบุกเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัว
บิ๊กเด่นนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านชื่อเล่นชื่อเด่นเป็นชาวอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ

เมื่อเหตุการณ์สงบลงแล้ว ทีนี้ค่ะก็ต้องไปเก็บหลักฐานทั้งหมดในจุดเกิดเหตุ
ก็คือจุดที่มีการยิงตอบโต้ระหว่างสารวัตรผู้ก่อเหตุกับทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ ทางสารวัตรผู้ก่อเหตุได้ยิงตอบโต้กับตำรวจด้วยกระสุนจุดสามห้าเจ็ด และจุดสามแปด คุณผู้ชมคะ เป็นร้อยนัด มากกว่าร้อยนัดด้วยซ้ำอะค่ะ ภายในห้อง มีลักษณะคล้ายกับอุปกรณ์ในการเสพยาเสพติดด้วยนะคะตรงนี้สำคัญที่เจ้าหน้าที่
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์บอกว่าตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียดเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะ เบื้องต้นปลอกกระสุนที่เจอนะคะ หกสิบนัด แต่ไอ้หกสิบนัดที่เจอเนี่ยค่ะมันต้องไปคัดแยกว่าอันไหนคือปลอกกระสุนของฝ่ายเจ้าหน้าที่ อันไหนคือปลอกกระสุนของฝ่ายสารวัตรผู้ก่อเหตุ แล้วก็ไปตรวจสอบสภาพความเสียหาย
ด้วยนะคะ ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเบื้องต้นตอนนี้เจอแค่ปืนลูกโม่หนึ่งกระบอก ปืนกระบอกนี้ตกอยู่บริเวณที่สารวัตรผู้ก่อเหตุกระโดดลงมาด้านหลังของบ้านนะคะ นี่ก็คือจังหวะเนี้ยค่ะที่กระโดดลงมา ปืนก็ตกอยู่ตรงนั้นด้วย ส่วนกระสุนปืนอยู่ระหว่างตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีกี่ชนิดมีกี่นัด สั่งให้ทางพนักงาน
สวนตรวจสอบความเสียหายพื้นที่โดยรอบอันนี้ก็หมายถึงประชาชนที่อยู่แถวๆนั้นเพื่อที่จะมีการช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมให้ทางพนักงานสอบสวนไปรวบรวมแล้วครับว่าแต่ละบ้าน มีความเสียหายอะไรบ้าง นะ แล้ว มีเจตแสดงเจตนารมณ์ในการแจ้งความดำเนินคดีกี่รายแล้ว ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะอย่าเพิ่งระบุรายละเอียดขนาดนั้น อืม แต่มีใช่ไหมครับมีความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งรถเองบ้านเอง กี่หลัง ก็ก็มีบ้างมีบ้างครับเดี๋ยว ก็ต้อง เราจะ เยียวยาชดใช้ยังไง
อันนี้เดี๋ยวต้องดูความเสียหายให้ชัดเจนก่อนนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยอะค่ะ
สาเหตุมันเกิดจากอะไร ต้นตอมันเกิดจากอะไร
ทำไมสารวัตรคนนี้ถึงก่อเหตุแบบนี้ ทีนี้ค่ะเบื้องต้นนะคะมีการประเมินว่า
หนึ่งเลยนะคะอาจจะเป็นความเครียดสะสมจากปัญหาส่วนตัว
สอง ปัญหาสุขภาพ สาม ปัญหาจากการทำงาน
คือก่อนหน้านี้นะคะได้มีการตรวจสอบเรื่องของสุขภาพจิตเพื่อปรับตำแหน่งงาน
ไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ จากสาเหตุนี้ต้นสังกัดก็เลยประสานแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
ให้มาที่บ้านของสารวัตรผู้ก่อเหตุเพื่อนำตัวไปรักษา
สารวัตรผู้ก่อเหตุเลยไม่พอใจเครียด แล้วก็ก่อเหตุขึ้นนะคะ
ทีนี้อีกประเด็นก็คือแล้วทำไมตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุมีกระสุนปืนเยอะขนาดเนี้ย
เพราะว่าจากข้อมูลเบื้องต้นที่บอกว่ายิงเป็นร้อยนัดเลยใช่ไหมคะ คือผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
ตามระเบียบแล้วอะค่ะตำรวจที่มีปืนในครอบครองโดยที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ก็สามารถซื้อกระสุนปืนได้ ก็จะซื้อกระสุนมาเก็บไว้มากน้อยเท่าไหร่ก็ได้มั้งคะ
ส่วนที่ว่าก็เข้าใจแหละว่าเป็นตำรวจมีปืนครอบครองถูกต้องตามกฎหมายซื้อกระสุนมาครอบครองมาเก็บเอาไว้ได้
แล้วป่วยนี่ตรวจสอบแล้วก็รู้ว่าป่วยป่วยทางจิตนี่ทำไมถึงครอบครองปืนยังครอบครองกระสุนปืนอยู่อีก
เรื่องของความเชื่อ ลัทธิซาตานมันมีข้อมูลในชุดข้อมูลที่ว่าตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุมีความเชื่อในลักษณะนี้
เราไปสอบถามเพื่อนบ้านชาวบ้านหลายคนนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าสารวัตรผู้ก่อเหตุ
เขาก็มีท่าทีแปลกจริง
ก่อนหน้านี้พูดคนเดียวโวยวายคนเดียวหลายวันแล้วค่ะ
อย่างคุณป้าท่านนี้บอกว่าสารวัตรผู้ก่อเหตุมาซื้อของที่ร้าน
พูดจาลอยประมาณว่า ทุกคนล้วนต้องตาย
พูดถึงพระเจ้าอะค่ะว่าทุกคนล้วนต้องตาย
ก็ตายตายไปแล้วก็ไปดาวอังคารไปอยู่อีกโลกอยู่กับพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ที่เห็นเขาพูดนะ แกเคยเมาแล้วโวยวายอยู่ในบ้านคนเดียว

เป็นลูกเทพเป็นอะไรเขาสักอย่าง
พูดมาจนข้างบ้านป้าเขากลัว
เขาก็เลยไปพูดให้ร้านค้าฟัง
ว่าเขาเป็นลูกเทพนะเป็นร่างเทพนะ
อืมพระเขาก็เลยกลัวใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะกลัวว่าแบบวันดีคืนดี
กลัวจะมาอารวาสข้างบ้านเขาอะไรอย่างนี้

ไม่มีนะ ไม่มีลัทธิซาตาน ไม่มี
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของสารวัตร
ที่ก่อเหตุด้วยนะคะที่เขาเอาขนมมาเยี่ยมตั้งใจ
จะมาเกลี้ยกล่อมเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูค่ะ
เข้าไม่ได้พอดีเข้า การฟังพี่นะพี่โดนพระเจ้าลงโทษแล้ว นะจะเอาข้าวมาให้ จะ ก็ตอบด้วย เขามีความเชื่อเรื่องพระเจ้าเรื่องซาตานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

แต่เขาไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกเชื่อผมได้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ร้าย
พอเขาพูดถึงเรื่องซาตานพี่ต้องแก้เกมด้วยกันเป็นยังไง ผมก็เออ
ยอมยอมยอมผมก็ยอมรับว่ายอมตามยอมตามเขา
เขาบอกเขาเป็นพระเจ้าอะไรอย่างนี้
เราก็เออมึงเป็นพระเจ้าก็เป็นไปเอออะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นข้ามวันข้ามคืน
ภารกิจจบสิ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อ
เรื่องของการดำเนินคดีมีการแจ้งข้อหาห้าข้อหาใช่ไหมคะ
แต่ว่าด้วยความที่สารวัตรผู้ก่อเหตุป่วยจิตเวทนี่สิ
ข้อหาที่แจ้งจะสามารถดำเนินคดีได้ขนาดไหน